เพราะว่าเพราะว่าตอนตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะไม่ได้รับงานด้วยครับ เพราะว่าจริงๆเอ่อกลางมกราพี่ต้องไปจีนแล้วครับมันมีมันมีโปรเจกต์ที่ต้องเคาะมา แต่ว่าเขาเลื่อนไปช่วง
ครับ อย่างอย่างทริปเที่ยวนี่ยังไงคะช่วงนี้เที่ยวถี่ยิบเลย เที่ยวทีเหมือนคนเก็บกดอะ

คืออันนี้คือเราอยากให้เวลาครอบครัว ไม่ใช่ครับคือคือ

ว่าเราเออเขาดาวอยากพาไปเมือง

ก็พาไปที่ประเทศที่แบบมีสวนสัตว์เยอะ

ครับ คือแต่ละทริปคือเป็นเราเรา request เองใช่ไหมคะว่าแบบไปที่นี่ที่นี่ที่นี่ อ๋อ

ถามว่าแม่อยากไปไหนกิ๊บอยากไปไหน

คือเขาก็คงเขาก็คง
สนุกตอนที่ไปสวนสัตว์แหละฮะนะแต่ว่า

เขาก็จะมีพัฒนาการขึ้นมา

รู้สึกอยากจะพาเขาไปต่างประเทศ
เมื่อเวลาแบบตัวเองว่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อีกสองวันเดี๋ยวไปสิงคโปร์ครับ

เราพากันออกไปก็เป็นสิบยี่สิบคนเลย
ไปกันประมาณแบบสิบสิบกว่าคนครับ
เขามีการพัฒนามากขึ้นทุกวัน

ตอนนี้ตื่นเช้ามาก็จะแบบเปิด

แล้วก็แบบจุ๊บแก้มอะไรอย่างเงี้ย

ป๊าป๊าตื่นฉี่ฉี่อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องพาเขาอาไปฉี่

เขาพูดได้เยอะขึ้นทุกวันเลยอะ
แล้วก็มันคิดถึง

เห็นทริปนี้เหมือนปั๊มลูกด้วยปะ ปั๊มลูกด้วยเหรอ ฮะ ยังยัง
เรา plan ไว้น่าจะ

ว่าเมื่อไหร่ อันนี้คือคุยกับกิ๊บแล้วว่า

คือยังไงก็ต้องมีแน่นอนยังไงก็ต้องมี ใช่เพราะก็ plan ไว้อยากให้เป่าเปาเขา สักสามขวบแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ออกมา
มั่นใจมั่นใจว่าได้ทันทีแน่นอน
ไม่รู้ ใครจะไปรู้วะไม่รู้ไม่รู้ครับ
ไม่ค่อยครับ ไม่ครับ มีลูกครับ

สู้ตายไหมคะ สู้ตายสู้ตาย ใช่ใช่
ว่า เอ้ย มีเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
แต่ว่าก็ไม่ใช่ครับ เพราะว่าช่วงนั้นแบบ ประจำเดือนเข้ามาผิดปกติครับ
ก็เลยเออเสียวนิดนึง มามาเร็วกว่าที่คิดไว้
อะไรอย่างเงี้ย นะ แต่ถ้าเกิดมา เร็ว ตอนนั้นลุ้นไหมคะพี่

ก็ลุ้นอยู่ แต่ถ้าเกิดมาเร็วเราก็โอเคเนอะ

แต่ตอนนี้ลุ้นว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง

คือคือ อะถามบี้นะ

เออแบบ แบบ นะมีความเป็นพ่อเนาะ เพื่อน พ่อ แมนแมน

ต้องมีท้องสามอีก ใช่ครับ

จะไม่ยอมให้บ้านนี้มีแต่ผู้หญิงครับ

คือถ้ายังเป็นสามสาวเนี่ย
ชาติหน้าเลยกัน คงคง

อันนี้ถามนางดีกว่านางก็บอกโอ้สามคนเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ใจนางก็
เคแหละเพราะว่านางก็ รักเด็กครับ

จริงๆแล้วเรามีแบบไปดูดวงไหมคะว่าแบบต้องมีภายในปีนี้แล้วมันจะเฮงอะไรเงี้ย คือก็มีหมอดูทัก เออ

ก็คือเป่าเปาเข้าโรงเรียนเมื่อไหร่

หมอดูทักว่าไงคะว่ามีปีนี้แล้วจะเฮง
เขาบอกว่าลูกปีกุลจะดี

คือท้องปีนี้แล้ว คลอดปี ท้องปีนี้แล้วคลอดปีหน้า เกลียดอะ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

ก็เหมือนใน ไลน์ ที วี เราก็ไปปรึกษาหมอเลย
คือเราก็ปรึกษาเลยว่าแบบอยากได้ผู้ชายต้องยังไง
ต้อง มีท่าไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
คือเราถามหมด ยังยังยังเพราะ เรายังไม่แผน และปฏิบัติไหม

จริงจังเราจริงจังเลยมันมันมันเหมือนมีนับวันตกไข่

จะวิ่งเร็วกว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือตัวของผู้หญิงเนี่ยจะวิ่งเร็วกว่าผู้ชาย

ฮะ แสดงว่าเราลองมาแล้วทุกศาสตร์ ตอนนี้ยังไม่ลองครับ

แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องตามฟังคุณหมอแหละ

ปีนี้เรียกว่าปีนี้ได้ยินข่าวดีแน่นอนแหละ ก็
ขอให้เป็นอย่างนั้น ขอให้ตาม plan ครับ แกแรง

เรื่องแค่นี้จะบินไม่ได้เหรอฮะ
บินบินเพื่อมาปั๊มลูก ไม่ใช่ก็กลับ

ผมไปจีนตั้งแต่กลับมาบ้านเลยแล้วครับ
เหมือนเดิมครับถ่ายละครทุกเรื่องก็จะถ่ายประมาณ สามถึงสี่ เดือน

มาณกี่ สามถึงสี่เดือน

คือรวมวันๆกันแบบกลับมา สาม วันบ้าง สี่
วัดบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือคือไปครั้งนี้คือถ่ายอะไรคะซีรีส์เรื่องใหม่หรือว่า เรื่องใหม่กี่เรื่อง ละครเอ่อซีรีส์เรื่องใหม่

เรื่องเดียวครับ อ๋อเห็นว่ามีมีหนังติดต่อมาด้วยปะ มีหนังติดต่อมาด้วยแต่ว่า เออ
แต่ว่านี่ก็เลื่อนครับ ไม่ คาดมากหรอกครับไม่ไม่ไม่กล้าคิดเยอะมากเท่าไหร่ คาดหวังยังไงไหมคะสำหรับตัว บี้
เราก็เตรียมร่างกายเตรียมภาษาให้พร้อมตลอด
คือแค่นี้เราถือว่าเราก็โอเคแล้ว โอ้โหโอเค

โอเคมากนะครับแล้วแล้วกิฟว่ายังไงบ้างไหมคะ ถ้าเกิดเราได้แบบมีโอกาสไป
นางก็บอกดีฉันจะได้ไปเที่ยวอเมริกาด้วยอะไรอย่างเงี้ย

ครับอือฮึ แล้วพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งที่แบบลงรูปวันเด็กเบาๆหลายคนอาจจะโฟกัส โฟกัสผิดจุดอีกแล้ว ตอนลงเราเห็นไหมคะภาพ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นไม่เห็นเลยรีบลงมากยังจำได้วันนั้นแบบอยู่ในงานศพ
ของของย่ากิฟเขาเลย

มีคนแซวเยอะไหมคะ มีคนแซวมีคนแซวเยอะไหม ไม่

มันมันไม่สุภาพ

ก็แบบแบมบี้ไงเวลาลงแคปชั่นก็จะเขียนผิด

ก็จะเช็คช่วงล่างให้มันเยอะกว่านี้
ใช่ก็จะเช็คให้ละเอียดกว่านี้เพราะว่าบี้เป็นบี้เป็นบี้อะบี้แบบบี้แบบอย่างเงี้ย
ไม่ไม่รู้อะมันจริงผมว่ารู้สึกว่ามันปกติ ใช่มันมันเป็นรูปชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ เก้า ไม่เขิน
ก็อ่านนะอ่านแล้วก็แบบอุ้ยขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ตลกขำๆครับ ไม่มีอะไร

โปรดติดตามตอนต่อไป